คุณผู้ชมจำป้าประภัยศรีได้ใช่ไหมที่ให้อาหารนกพิราบ
ตอนนั้นที่เล่าข่าวไปสองทีคือเขามีทั้งรับปากว่าจะไม่ให้แล้ว
ทำสัญญาว่าจะไม่ให้แล้ว
ถือถุงมาเลยแล้วชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เป็นหลักฐาน
รวมถึงชาวบ้านเขาไปฟ้องเลยเขาไปฟ้องสสก้าวไกลนี่ไง

เนี่ยมีให้ดูด้วย มีให้ดูด้วยใช่ โอ้โห
นี่ค่ะเมื่อวานนี่ที่ใส่เสื้อส้มของก้าวไกล

นายนนภัยศาลลิ้มเจริญกิจเนี่ยนะคะสสเขตแปดจังหวัดนนทบุรี
ลงพื้นที่ไปหมู่บ้านนี้อยู่ในซอยรุ่งเรืองห้า

เพราะว่าชาวบ้านเขาร้องมาบอกว่าคุณนนท์มาช่วยดูหน่อยเถอะ
เนี่ยป้าประภัยศรีแกเนี่ยแอบมาให้อาหารนกพิราบอีกแล้ว
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนล่าสุดเนี่ยทำหนังสือตกลงกันต่อหน้าตำรวจ
ทำต่อหน้าฝ่ายปกครองแล้วน้ำแข็งจำได้
แล้วป้าแกก็รับปากแล้วด้วยว่าจะไม่ให้อาหารนกพิราบอีก
คราวนี้ชาวบ้านเขาแอบถ่ายคลิปมันต้องมีหลักฐานคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้วยคลิปนี้นี่คลิปนี้คลิปนี้เห็นไหม
ชาวบ้านก็ถ่ายจากในรถมาได้ถือถุงไปนั่นน่ะเดินเดินเดินเดินไป
เอาไปโปรย จะให้นก นั่น
ก็เลยถ่ายคลิปนี้เอาไว้เห็นไหมนกพิราบก็บินตามบินตาม
ทีนี้สสก้าวไกลเนี่ยตอนที่คุยกับชาวบ้านนะนะ
จะให้คุณผู้ชมฟังเลยประโยคเด็ดป้าประภัยศรี
ไอ้ที่บอกครูจะชกครูจะชกอะไรเนี่ย

ผู้เสียหายเยอะนี่นี่ผู้เสียหายทั้งนั้นเลยครับ ผู้เสียหายที่ มีมีไปแจ้งความจริงๆไหมครับ หรือว่าไปได้ บันทึกประจำวันไว้ อืม มีไหม เคยไปแจ้งความไหม เมื่อสองปีที่แล้วมี ต้องไม่ใช่บันทึกประจำวันที่ต้องบอกว่าแจ้งความดำเนินคดี
โอ้โห ถ้าเป็นผู้ชายสักหน่อยจะต่อยให้หน้าดูเลย
ไหมแล้วพอทางสสนนท์บอกว่าเดี๋ยวระวังโดนอีกข้อหานึงนะ
ป้าภัยศรีแกบอกว่าอะไรนะบอกว่าอะไร
มันไส้จริงมาเล่นงานแต่เราเนี่ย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
ฉันสงสารมันฉันก็เลยแอบให้บ้างนิดหน่อย
ข้าวก้นบาตรสองกำมือเอง
แต่นี้ฉันก็จะไม่ให้แล้วฉันจะเลิกโดยเด็ดขาดแล้ว

คุณผู้ชมมีคำถามไหมคะ

เออ มีคำถามอะไรจะฝากถามป้าไหม?

ก็นี่ไงพอฟังแล้วก็รอบนี้ป้าจะเลิกจริงไหมเนาะ

เขาก็ยืนยันให้ตำรวจดำเนินคดีทุกข้อหาเลย

รับปากแล้วเซ็นหนังสือแล้ว

ถ้าเกิดให้อาหารนกอีกนี่จะถูกดำเนินคดี
หลังจากนั้นเขาบอกว่าจะเอาหนังสือจากตำรวจ
ส่งให้ทางเทศบาลเมืองบางรักพัฒนา
จะได้ดำเนินคดีป้าอย่างถึงที่สุดต่อไป

ริง อืม